เป็นความคืบหน้าคดีนายจ้างโหดที่ศรีชนนครศรีธรรมราช
นายจ้างคนนี้เนี่ยไปฆ่าแรงงานชาวลาวของตัวเองเสียชีวิตหนึ่งศพ
เอาศพไปขุดเอาไปฝังเอาไว้
อีกคนนึงเนี่ย ขู่บังคับให้เขาช่วยกันขุดหลุมฝัง
เอาศพของเพื่อนตัวเองเนี่ยไปซ่อนแล้วบอกพาไปส่งออกประเทศเพื่อนบ้านไปแล้ว
คนอื่นเนี่ยเขาตามหาเพื่อนของเขาแล้วไม่เจอ
แล้วก็พบพิรุษว่าตอนเพื่อนเขาโทรมาหาเนี่ย
สปีกเกอร์โฟนเหมือนกับตั้งใจให้เขาได้ฟังว่า
กำลังคุยกับนายจ้างคนนี้อยู่เรื่องการทวงค่าแรงขอเบิกค่าแรงล่วงหน้า
สุดท้ายก็เงียบหายไปสายถูกตัดไปก็เลยไปแจ้งตำรวจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะมาตรวจสอบพบว่าถูกฆ่าจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีหญิงชาวลาวนะครับชื่อนางพินนะ
ไปแจ้งความสพศรีชนที่นครศรีธรรมราช
บอกว่าเพื่อนชาวลาวสองคนเป็นผู้ชายนะเป็นแรงงานอยู่ที่สวนทุเรียน
หายไปติดต่อไม่ได้ชื่อในเทิร์นกับนายอ่ำ
อายุสามสิบทั้งคู่เท่ากันเป็นลูกจ้างสวนทุเรียนของในเจมส์
เจมส์นี่ชื่อจริงคือนายธีรวัตรวีรพันธ์นะครับอายุสามสิบเอ็ดปี
พอตำรวจไปตรวจสอบที่สวนทุเรียนในเจมส์เนี่ยทีแรกเจอพวกรอยเลือด
แต่ว่าในเจมส์เนี่ยยังไม่ยอมรับสารภาพสุดท้ายเค้นไปเค้นมาก็ยอมรับสารภาพนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะก่อนที่จะมาขุดเจอศพตรงเนี้ย
ตามคำรับสารภาพของเขา ในเจมส์บอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ก็คือวันที่สิบมิถุนายนนะฮะ ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเดินไปหาลูกจ้างสองคนที่ขนำ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการที่ลูกจ้างชาวลาวสองคนมา
ขอเบิกเงินล่วงหน้าแปดพันบาทแล้วจะกลับบ้าน ไปที่ลาว
นะฮะแต่เขาไม่อยากให้ไปเขาอยากให้ทำงานต่อที่สวนของเขา
คุยกันตกลงกันไม่ได้ ก็เลยโมโหชักปืนขึ้นมานะฮะ
เป็นปืนสิบเอ็ดมอมอโดยในเจมส์เนี่ยบอกว่าทีแรกเนี่ย
เอามายิงขู่ขึ้นฟ้าสามนัดค่ะเพื่อไม่ให้เบิกเงินไม่ให้กลับบ้าน
แต่อ้างว่าในเทิร์นนะครับไม่พอใจเดินเข้ามาจะทำร้ายเขา
ก็เลยยิงใส่ในเทิร์นไปหนึ่งนัดเข้าหน้าอกซ้ายพอดีแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นก็เลยเอาปืนเนี่ยขู่เพื่อนของในเทิร์นคือในอ่ำ
ให้ช่วยเอาศพในเทิร์นยัดใส่ถังสองร้อยลิตรแล้วก็ยกใส่รถกระบะ
แล้วก็เอาไปขุดหลุมฝังไว้ที่สวนทุเรียนค่ะแล้วก็ขับรถไปส่งในอ่ำ
ให้กลับประเทศไป ให้ออกทางชายแดนแล้วกลับประเทศลาวไป
นี่นะฮะจากนั้นเพื่อนของผู้ตายเนี่ยเขาเห็นว่าหายไป
หายไปทั้งคู่อะนะ ก็เลยไปแจ้งความตำรวจก็มาตรวจสอบ
ก็เจอศพจริงจริงนะครับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ลงพื้นที่ไปที่วัดช่องเขาหมากนะครับที่ศรีชนนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นที่ตั้งศพของในเทิร์นที่เสียชีวิตนะครับอ่าทางญาติญาติเนี่ยบอกว่า
เทิร์นมาทำงานที่สวนทุเรียนของนายธิรวัตรผู้ต้องหาได้ประมาณห้าเดือน
ที่ผ่านมามักจะโทรมาคุยว่าอยากกลับบ้าน เพราะว่าที่ทำงานทุกวันนี้เนี่ย
คือยังไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวมาทำงานห้าเดือนยังไม่ได้เงินเลย
กลับไปทำงานที่บ้านดีกว่าที่ประเทศลาวเนี่ยจะได้ไปอยู่กับลูกกับเมียด้วย
สุดท้ายพอไปขอเบิกเงินที่ทำงานมานายจ้างไม่ให้แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต
หลังจากเกิดเหตุญาตินะครับได้โทรไปแจ้งกับภรรยาแล้วก็ลูกสองคนของในเทิร์นนะครับ
ภรรยารู้ข่าวก็ร้องไห้เสียใจมากนะฮะเพราะว่าในเทิร์นเนี่ย
คือเสาหลักของครอบครัวแต่ว่าทางนู้นเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมงานศพได้
จากครอบครัวก็ยากจนก็เลยฝากเพื่อนทางเนี้ยนะฮะ
ในพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชช่วยจัดการงานศพให้

เขาก็เสียใจเสียใจสุดๆ
ทีนี้คำถามก็คือในอ่ำ

ยิงในเทิร์นเสียชีวิตแค่ศพเดียว

ช่วยยกศพขุดหลุมฝังศพแล้วก็พาไปส่งให้กลับไปยังประเทศแล้วนะครับ
เพื่อนของในอ่ำที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชที่ศรีชนนะ
บอกว่าก็ถามญาติยาดของในอ่ำที่อยู่ทางลาวเนี่ย
เขาบอกว่าในอ่ำยังไม่ได้กลับไปนะฮะ
ไม่มีนะฮะที่ลาวเนี่ยไม่มีในอ่ำนะครับ
ญาติญาติบอกครอบครัวบอกในอ่ำยังไม่ได้กลับมานะครับ
แล้วก็สอบถามญาติในอ่ำที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
บอกว่าก็ไม่เจอในอ่ำเหมือนกันในอ่ำก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของในอ่ำเพื่อนของในเทิร์น
เป็นห่วงมากไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
จะยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะผู้ต้องหาเนี่ย
สารภาพว่าอ๋อผมขับรถไปส่งเขาแล้วนี่ฮะ
ส่วนศพของในเทิร์นนะครับญาตินำร่างมาไว้ที่วัดช่องเขาหมากนะครับ
แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าไม่มีเงินที่จะจัดงานศพหลายวันนะ

พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิทองทิพย์ภูมิกับการสพศรีชนบอกว่า
ได้แจ้งข้อหากับนายธีรวัตรหรือว่านายเจมส์สามข้อหา
คือเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
คดีนี้พนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าผู้ต้องหาตอนที่ตำรวจไปสอบปากคำ
จับกลุ่มตัวที่สวนเนี่ยก็สารภาพแล้วก็ให้ความร่วมมือดี
แล้วก็ไม่ได้หนีนะเรียกมาสอบปากคำก็มานะครับ
ทางญาติมายื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวออกไปด้วยวงเงินแปดแสนบาท
ก็เหลือในอ่ำยังไม่เจอตอนนี้นะฮะ